คุณผู้ชมคะข่าวนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่เรื่องของการฟาดเคราะห์ใหญ่ฟาดเคราะห์หนัก
ของสาวเบลนิพาดาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเกือบจะเหลือแค่ชื่อเบลนิพาดาแล้ว
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะสาวเบลเนี่ยประสบอุบัติเหตุคือถ้าคุณผู้ชมเห็นสภาพรถคุณผู้ชมดู โอ้โห
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อคืนนี้นะระหว่างที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านใช่ไหม
ปรากฏว่าพอถึงที่บริเวณสี่แยกไฟแดง
รถสิบล้อเนี่ยจริงคือต้องหยุดเพราะว่าติดไฟแดงใช่ไหม
กลับไม่หยุดคุณผู้ชมเหยียบพุ่งตรงมาเลย
ทำให้รถของสาวเบลเนี่ยต้องเบรกกระทันหันจนเสียหลัก
พุ่งไปชนกับเสาสัญญาณไฟแล้วก็ปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนนอย่างที่เห็น
ไม่อยากจะคิดภาพว่านาทีนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนนะ
ใช่คุณผู้ชมแล้วดูสภาพรถนะเสียหายหนักมากอะ
แล้วคือคุณเบลปกติดีไม่เป็นอะไร
ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าตอนนี้น้องกำลังไปให้ปากคำอยู่ที่สถานีตำรวจ
แล้วก็โชคดีมากที่น้องเบลไม่เป็นอะไรเลย
คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งไปลงหน้าทองมาหรือเปล่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เลยมาช่วยปกปักคุ้มครองรักษาน้องเอาไว้
พอหลังจากที่สาวเบลโพสต์ภาพบอกเล่าเรื่องราวผ่านโซเชียลไป
ก็มีแฟนนี่แหละค่ะเข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะมาก
ก่อนจะบอกว่าฟาดเคราะห์แล้วก็ลองไปเสี่ยงดวงจากป้ายทะเบียนรถกันหน่อย
เผื่อแม่ย่านางจะให้โชค
มาดูป้ายทะเบียนรถน้องกันดีกว่านะคะ
ป้ายทะเบียนรถของน้องคันที่ชนก็คือ
เก้า กไก่นเนหกสี่ศูนย์ห้าย้ำอีกครั้งนะเผื่อภาพไม่ชัดเก้าก.
ไก่นเนหกสี่ศูนย์ห้ากรุงเทพมหานคร

ฝนตกบ่อยถนนมันก็ลื่นเนาะ
ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยนะคะ
จะได้ปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ